รอกันต่อไป ค่ะ

สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากพาเราไป
มีคนนึงส่งมาหาดภูมิเรียง

เดี๋ยวดิฉันจะพาไปทานอะไรอร่อยกันต่อเลย

ขอพาไปปักหมุดกันก่อนนะคะ

ที่จังหวัดสุราธานีค่ะ

ปักหมุดไปเรียบร้อยแล้วนะคะไปทานโรตีบุฟเฟ่

ก็ใส่ไปเถอะอร่อยแน่นอน

ไปกินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือจ่าโสนี่แหละ
อยู่ที่หมู่ห้าตำบลมะขามเตี้ย

เขาผุดเมนูโรตีบุฟเฟ่
เป็นของหวานให้กับลูกค้ารับประทาน
หลังจากที่ทานก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จ ครับ

ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเขาบอกว่า
ทีเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเดียว

มักก็จะถามหาขนมหวานเป็นประจำเลย

เพราะว่ามีสูตรแป้งของตัวเองอยู่แล้ว
คุณเห็นไหมภาพที่เห็นทั้งหมดนี่คือ

ไส้ที่จะมาใส่บนโรตีทั้งหมดเลยนะคะ

ถูกต้องแล้วค่ะช่วงแรกที่เริ่มขายเนี่ยมีไส้ไม่กี่อย่าง

ก็เลยมานั่งคิดนอนคิดว่าจะทำยังไงนะ
ให้ลูกค้าได้รับประทานโรตีที่มันหลากหลาย

ก็เลยได้มาเป็นที่มาแบบไส้สามสิบไส้
ที่เราเห็นกันอยู่วางเรียงรายกันนี่แหละค่ะ

คาราเมลช็อกโกแลตแต่ว่าถ้าเป็นไส้คาวก็คือเป็น
พริกซอสมะเขือเทศมายองเนสค่ะถ้าเป็นโรตีพิซซ่า
เราก็จะให้โรยด้วยมอสซาเรลล่าชีสแล้วก็ เป็นออริกาโน่

ไส้คาวไส้หวานอะไรอย่างนี้มีหมดเลยแล้วแต่จะชอบใจกันนะคะอันนี้เป็น

ทานกันแบบยืดล่ะชีสแบบเยิ้มเลยทีเดียว

ใช่บางคนเขาชอบทานแบบใส่นมใส่น้ำตาล
อะไรแบบนี้ทั่วไปนะคะ
มาดูราคาขายกันราคาขายไม่แพงเลยคุณผู้ชม
สำหรับโรตีบุฟเฟ่แบบนี้นะคะอยู่ที่ชิ้นละสี่สิบบาทเท่านั้นเอง

ถูกต้องใส่อะไรอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเถอะ

ใช่แล้วค่ะก็คือโรตีบุฟเฟ่ในราคาสี่สิบบาทเท่านั้น
แต่แบบธรรมดาทั่วไปอย่างที่คุณชนะชอบทาน

พอแล้วรู้แล้วรู้แล้วว่าชอบค่ะ
ก็จะมีชิ้นละสิบบาททั่วไปก็มีเหมือนกัน
แล้วแต่สั่งนะคะหรือว่าจะเป็นแบบใส่ไข่อย่างเดียว

ก็มีเหมือนกันทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทาน
ตบท้ายด้วยโรตีบุฟเฟ่ล้นชามไปเลย
แบบนี้แหละอุ้ยน่าทานแหมน่าอิจฉาจริงเลย
กินแล้วยกนิ้วโป้งกดไลค์อร่อย
อร่อย จะใส่อะไรก็ช่างนะแต่ว่าใส่ปาก
ใส่ปาก ให้หมด ถูกต้องทานให้หมดนี่แหละค่ะ อร่อยที่สุด
ก็จริงของคุณนิวนาวนะ ค่ะ ค่ะ

ไว้สำหรับบางอย่างสำหรับใส่ตะก้อ